หนึ่งของเมืองไทย
สู่ช่วงที่สองกันแล้วค่ะช่วงที่แล้วเราอัปเดตไปแล้วนะคะการงานการเงินความรัก
นะคะห้าเดือนแต่ตอนนี้ยังเหลืออีกเจ็ดเดือนด้วยกัน
นะคะงั้นมาเริ่มกันเลยค่ะต่อค่ะอาจารย์คะ

ผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมดีเลิศที่สุด

มีตุลากับเดือนเมษา

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

มีลาบลอยฟลุกเกิดขึ้น
เลขสี่เลขสามเลขสองเป็นเลขมงคลในเรื่องของการเงิน
ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ในเรื่องของรถ
สีที่ดีคือสีส้มสีอิดสีเหลืองสีขาวเป็นสีมงคล
แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางอีกเกิดขึ้นด้วย
อุ้ยก็ครบแล้วอะ แต่การงานต้องระวัง

เรื่องของบริวารทั้งเรื่องของเจ้านายจ้องจับผิด

เลี้ยงฉลองแปลว่าจะต้องมีความสำเร็จอะไรบางอย่าง
เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารเรื่องยอดขาย

จะเจอความรักจากการเดินทาง

ก็มาพลัดมารวมกัน

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน
เงินเขาบอกว่าต้นเดือนจะมีเกณฑ์ได้เงินแบบเข้ามามาก
ส่วนกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะ

ถ้ามีโอกาสไปบริจาคเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้

เพราะฉะนั้นจะมีบริวารหรือมีคนช่วยทำหน่อย

เหรียญสบายใจได้ตลอดทั้งเดือนเลย

อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง

แล้วเมียก็เลยนั่งทำสมาธิด้วยกันกลัวน้ำยาปู

นมามีมามหาลาภายติพุทธศาสุวรรณังวาและตังวามณีวาธนวาปิจังหวะตังวาปะตังวาเอหิเอหิอาคัจเจยะอิติมีมานะมามิหังก็คนละเดือนสลับกัน

เดือนมกราคมเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศ
การติดต่อสื่อสารธุรกิจส่งออก

เขาจะส่งออกแฟนเขาค่ะ แต่ต้องระวัง

เห็นไหมเห็นไหม นางสุนัขจิ้งจอกเหรอไม่ใช่เรานะ คนอื่นสิ
ต้องระมัดระวังคนคิดปองร้ายกับในเรื่องของสุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาแล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญโอ้โหงานประจำเด่นเป็นที่สุด
นะฮะกับงานด้านต่างประเทศและธุรกิจส่งออกนำเข้านี่เด็ดมากนะฮะนี่ดีมาก
ต้องระมัดระวังเล็กเกี่ยวกับเรื่องของพูดคุยกันในเรื่องความรัก พูดเข้าหูซ้ายออกหูขวาหรือฟังแล้วสับสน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

ต้องบอกว่าเวลาอาจารย์มาดูเนี่ยมันสนุกมากเลย
ยังได้ลุ้นไปเผื่อแผ่คนใกล้ชิดคนที่เรารักด้วย
คุณผู้ชมก็ต้องไม่พลาดด้วยนะคะเพราะว่าช่วงหน้านี้นะคะเรา
เหลืออีกสองเดือนแล้วยังมีประเด็นเด่นนั่นก็คือหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ลูกพารวยในช่วงของโหราแซ่บ